ชินวุฒิแอบจะอยากโยนไปเพลงดังเขาเพลงอะไรคะ
ออกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง นี่ บอกมาคืนนี้

คุณผู้ชมเวลาเราร้องผิดเนี่ยลิขสิทธิ์ไม่โดนนะ

อาจจะบอกว่าช่วงนี้ชินเนี่ยฮอตกว่าพี่แจ๊คอีก
เจ็ดวันเจ็ดทรงไปเลยงาน งานเยอะจุกถูกต้อง
ถ้าพูดถึงศิลปินคุณภาพเป็นให้ทุกอย่างได้เลยนะ

ละครเวทีอย่างที่พี่แจ๊คบอกนะฮะมาเลย
ล่าสุดชินบอกเลยว่าขอสารฝันตัวเอง
แล้วก็สารฝันให้น้องที่มีใจรักเส้นทางดนตรี
ด้วยการขอเป็นนักปั้น
ทั้งแบบกรุ๊ปแบบเดี่ยวไอดงไอดอลอะไร

บอกเลยว่าศิลปินของชิ้นต้องเป็นศิลปินคุณภาพแน่นอน
เพราะว่าพี่ชินประกาศเลยว่าผมเนี่ยมาตรฐานสูงครับ ผมโอ้โห
การแข่งขันมันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเมื่อไหร่มันเกิดการแข่งขัน

แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจำเข้าไปอยู่ในตรงนั้น
เพราะว่าที่ผ่านมาคือเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์มา

ผมอยากได้แบบเดือดอะเออแล้ว
ผมแบบแล้วผมไม่ยอมด้วยถ้างานมันไม่ดี

เวลาเราทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็ จะเดือด อะ ค่ะ รอดูเลยคุณผู้ชมค่ะอะ เรื่องงานเนี่ยเราไม่ไม่ไม่ห่วงอยู่แล้วเขาเก่งอยู่แล้ว เรื่องงานผ่านไปความรักยังไงล่ะพ่อ ลิล่ ลี่พันธิลานะคะแฟนสาวเขานะคะแต่งเพลงให้ครบรอบแปดปีที่ ค่ะนี
คบกันมา ซึ่งลิลลี่ฟังครั้งแรกน้ำตาคลอพี่แจ๊คซึ้งอะนะคะเพลงนี้นะคะชิน
บอกเลยว่ามีส่วนร่วมกับเนื้อร้องมากที่สุดเพราะปกติเนี่ยชินเองเนี่ยไม่กล้าจะแต่งเพลง

ริงทำให้เขาก้าวข้ามผ่านความกังวลของตัวเองไปได้ด้วยค่ะ

พอเราเขียนไปแล้วแบบพอเขียนไปแล้วแบบเอ๊ะมันเขินอะแบบ
เพราะว่าไม่เคยไม่เคยเขียนด้วยแหละ
ผมว่ามันจุดมันอยู่ที่ว่าเรายังไม่เคยลองเขียนดู
ออกไหมครับมันก็เลยแบบเหมือนไม่มั่นใจในตัวเองเวลาเราเขียนอะไรอย่างนี้ครับ

ใช่มันคือก้าวข้ามผ่านเลยเพราะว่า

เธอต้องปล่อยเพลงช้าได้แล้วเธอต้องปล่อยเพลงช้าได้แล้วเธอต้องปล่อยเพลงช้าได้แล้ว

เคโอเคถ้าเขาอยากฟังเราร้องเพลงช้าก็ทำให้เขาเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย อืม เดิมฟัง ก็เหมือนเดิมแปดปีแล้วก็ยังรักเหมือนเดิม บอกมาคืนนี้ เออ ค่ะ น่ารักดี เออ อยากได้กี่ครั้ง ให้ฉันบอกรักเธอ อยากได้กี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อ่า เออ เออ ชินจะต้องภูมิใจ ที่มีนักข่าวที่เป็นตัวแม่ในวงการ ก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งอ้าวไม่เต้นนะ